คุณผู้ชมไปที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะ
มีหนุ่มชาวลาวไปพบศพเด็กหญิงอายุสักประมาณขวบเศษ
ตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตานะฮะคือเขาไปหาปลา
แล้วไปพบว่าน้องเป็นศพอยู่ในสระน้ำนะคะ
สืบไปสืบมาคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
เป็นแม่แท้ของน้องแม่ใจอมหิตผิดมนุษย์คนนี้
ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
หลังก่อเหตุก็พยายามที่จะหลบหนีนั่งรถทัวร์
กะว่าจะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ
แต่ว่าทางญาติญาติก็โทรไปบอกตำรวจ
ตำรวจสกัดจับตัวได้เมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชม
ปิดหน้าปิดตาแบบนี้นะคะนี่คือแม่ใจร้าย
ที่ไปลงมือฆ่าน้องอายุขวบเศษเท่านั้นนะ
ถามว่าสาเหตุล่ะสาเหตุเกิดจากอะไร
แม่บอกว่าไงทราบไหมคะ ลูกดื้อลูกร้องเสียงดังก็เลยรำคาญ ยังไงคะ

เนี่ยคุณผู้ชมตำรวจจังหวัดจันทบุรีนะคะ
นำตัวแม่ใจร้ายอายุยี่สิบเอ็ดปีรายนี้
ซึ่งพื้นเพลเป็นคนจังหวัดตราด
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่น
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุก็คือสระน้ำแห่งนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมหลังจากที่ลงมือฆ่าลูกในไส้ของตัวเอง
น้องอายุเพียงหนึ่งขวบกับสามเดือนเท่านั้นนะคะ

หลังจากที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เสร็จสิ้นปุ๊บผู้ต้องหาเนี่ย
ได้เดินทางไปจุดทูปขอขมากับลูกสาว
คือสภาพตอนที่ไปจุดทูปขอขมาเนี่ยคุณผู้ชม
แม่คนนี้เนี่ยร้องห่มร้องไห้นะคะ
แล้วก็บอกว่าสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวแม่คนนี้เนี่ย
ไปห้องเก็บศพโรงพยาบาลพระปกเกล้า
พอแม่ไปถึงนี่นะคะก็เข้ากอดศพลูก
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้นะคะ

เจ้าหน้าที่นำตัวกลับสพเมืองจันทบุรี

ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วใครไปเจอศพน้องนะคะ

นายเปรมชัยพรเป็นคนงานชาวลาวนะคะ
ไปพบศพน้องระหว่างที่กำลังตัวเองหาปลา
เห็นว่าคล้ายกับตุ๊กตาเด็กคว่ำหน้าอยู่
ก็เลยใช้ไม้พยายามที่จะเขียดู
สุดท้ายพบว่าเป็นศพก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
จากนั้นตำรวจได้รับแจ้งจากผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบ ปี
มาแสดงตัวนะคะว่าตัวเองรู้จักกับเด็กที่เสียชีวิต

น้องที่เสียชีวิตเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิท อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เพื่อจะไปทำงานที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่
แล้วก็คาดว่าแม่ของน้องนี่แหละจะเป็นคนร้าย
ลงมือฆ่าลูกสาวตัวเองนะคะ
ทีนี้ญาติของผู้ต้องหาพอเห็นข่าวเนี่ย
เราก็นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ
ก็เลยพยายามที่จะติดต่อไปหาผู้ต้องหา
และสุดท้ายผู้ต้องหารับโทรศัพท์นะฮะ
บอกว่าพยายามที่จะเดินทางหลบหนีมากรุงเทพมหานคร
พอญาติของผู้ต้องหารู้ปุ๊บก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมจับได้คารถทัวร์แบบนี้เลยนะคะ
เป็นรถทัวร์สายจันทบุรีกรุงเทพนะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบไปพบว่าเธอคนนี้นั่งอยู่บนรถค่ะ
แสดงตัวเข้าจับกลุ่มแล้วก็ควบคุมตัวมาที่สพนใหญ่จังหวัดชนบุรี
ประสานให้ตำรวจชุดสืบสวนของสพเมืองจันทบุรีมารับตัวเธอไปนะคะ
เบื้องต้นผู้ต้องหาเนี่ยคือยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ฆ่าลูกสาวในไส้ของตัวเองจริง
เมื่อเวลาสักประมาณตีสี่ของวันที่สิบห้ามกราคม
สาเหตุเนี่ยเพราะว่าลูกเนี่ยคือร้องไห้กระจองงอแงค่ะ
เธอก็เลยรำคาญแล้วก็ลงมือก่อเหตุทำร้ายทุบตีลูกสาวนะคะ
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์พาไปเล่น
หวังว่าจะให้ลูกหยุดร้องไห้
แต่เด็กกลับไม่ยอมหยุดจึงพากลับมาที่หอพัก
จนกระทั่งหกโมงเช้าพาขี่รถไปที่สระน้ำดังกล่าว
พร้อมกับโทรศัพท์ไปฟ้องแฟนนุ่ม
ที่เป็นทหารเกณฑ์ว่าลูกไม่รู้เป็นอะไรนะ
ร้องไห้ไม่ยอมหยุดสุดท้ายเนี่ยมีปากเสียงกับแฟนนุ่มทางโทรศัพท์
หลังวางโทรศัพท์ปุ๊บโมโหสิคะ พานลูกค่ะ หนักกว่าเดิม ค่ะ
ปล่อยลูกเนี่ยทิ้งไว้ริมสระก่อนให้ลูกลงไปเล่นในน้ำ
หวังให้เป็นเหตุคือหวังกะว่าคือลูกจมน้ำตายเอง
ตัวเองไม่ได้เป็นคนฆ่า แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสุดท้ายเนี่ย ค่ะ
น้องลงไปในสระน้ำ แล้วน้องเนี่ยค่อยตายอย่างช้า
เพราะน้องว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ คุณผู้ชมสุดท้ายตัวเองก็มานั่งร้องไห้เสียใจนะคะ
คือเห็นลูกตายต่อหน้าต่อตาคนเป็นแม่แท้ๆทำได้ลงคอค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะสำหรับแม่โหดรายนี้นะคะ